คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่อีกหนึ่งพระเอกดีกว่า
ยูโรยศวรรษคนนี้โอ้ยน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ
กำลังโด่งดังกำลังปังทีเดียวนะคะ
ล่าสุดมีข่าวมาว่าเออกำลังจะมี
ละครคู่กับพี่อ้ำจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ข่าวมาแบบนี้นะหลายคนก็สงสัยว่าเออ
มีข่าวเกินหน้าเกินตาเพื่อนไปขนาดนี้
มีคนหมั่นทรงหมั่นไส้หรือเปล่านะคะ

หลายคนเขาก็มันคือมันมีงานทุกคนอยู่แล้ว

ทางช่องเขาก็สนับสนุนทุกคนอยู่แล้วครับ

มันก็ไม่รู้ดิไม่เกี่ยวกับผม

จริงผม ก็อาจจะมีแบบชอบไปมองอะไรอย่างนี้
บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเจ้าชู้หรือเปล่าเจ้าชู้อะไรก็เราสายตาเจ้าชู้อะไร
อย่างนี้เออ จริงแล้วเราก็ไม่ได้เจ้าชู้นะ ถึงกับเจอคำถามนี้ต่อไปไม่ถูกเลยนะคะ แต่ว่าได้ข่าวบอกว่าหนุ่มคนนี้เขาขี้ ค่ะ
น่ารักแล้วก็ตลกขบขันนะคะอาจจะเป็นเสน่ห์ไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้หรอก ค่ะผู้ชาย friendly นั่นเอง